เตือนกันต่อนะคะใครที่ปกติแล้วเนี่ยจะไปจับจ่ายซื้อของกันที่ตลาดใหม่ในตำบลมะขามหย่ง
จังหวัดชนบุรีต้องระมัดระวังเขาเตือนภัยกันมีผู้หญิงรูปร่างถวมคนหนึ่งอะค่ะ
มักจะมาตระเวนขโมยพวกของสดพวกอาหารต่าง
ที่ชาวบ้านเขาไปซื้อของไปจ่ายตลาดกันมาแล้วก็มาแขวนไว้ที่รถจักรยานยนต์เนี่ยคุณผู้ชมดู เนี่ยจ้ะ หยิบเลยเนี่ยคือหยิบแบบประหนึ่งว่าเป็นรถของตัวเอง อ้าว เอาหยิบอย่างนี้เลยเหรอ
ชาวบ้านเขาบอกโดนมาหลายรายแล้วอะนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาออกมาเตือนเลยบอกว่า
ใครที่ชอบไปจับจ่ายที่ต้องไปจับจ่ายซื้อของกันที่ตลาดใหม่แห่งนี้เนี่ยต้องระวังนะ
ผู้หญิงสวมเสื้อเทารูปร่างทวมคนนี้เขาก็จะทำทีเป็นมองซ้ายมองขวา
พอไม่เห็นคนพอเห็นว่าเออคนนั้นก็ง่วงอยู่กับการวางของ
คนนี้ก็ง่วนอยู่กับการเลือกของก็จะทำแบบนี้ค่ะ
เอาของที่ชาวบ้านเขามาซื้อมาแขวนเอาไว้เนี่ยขโมยไปเลย
ผู้โพสต์ระบุด้วยนะว่า คนทำมาหากินปกติพวกนี้ไม่เจริญไม่มีใครเห็นแต่กล้องเห็นนะ
ซึ่งลักษณะของการขโมยของคนร้ายเนี่ย ก็อย่างนี้แหละค่ะ
โดยทีมข่าวเองก็ได้ไปสอบถามแม่ค้าขายของในตลาดนี้นะคะ
เขาก็เล่าบอกว่าตลาดนี้ตอนเช้าคนมาซื้อของเยอะค่ะ
พอซื้อแล้วเนี่ยก็จะไปแขวนไว้ที่รถแล้วก็ไปซื้อของต่อไง
คือบางทีก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้านี่แหละที่เขาขายของ
คือมันถือไม่ไหวมันถือไม่ไหวก็เลยเอากลับไปแขวนไว้ก่อน
รอบหนึ่งก่อนแล้วก็ไปซื้อต่ออะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ทีนี้พอแขวนเสร็จปุ๊บกลับมาอ้าว
ของที่แขวนไว้เมื่อสักครู่นี้หายไปไหนหมด
ส่วนใหญ่ที่หายบ่อยเนี่ยนะคือของทะเลสด

ก็คิดว่าน่าจะเป็นคนนี้แหละคงเป็นคนเดียวคนนี้นี่แหละที่ทำเป็นประจำ
คืออยากฝากเตือนชาวแม่ค้าตลาดใหม่ไง คือให้ระวังนะ แล้วล่าสุดนี่อะไรหายครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ อยากให้ระวังกว่านี้ เอ่อมีมีหมูด้วยป่ะ มีกุ้ง สองสามวันก่อนก็มีกุ้งมีหมู มีหมึก วางไว้หน้ารถหายหมดเลย สอง มีหมู มันแบบมองมองตรงนี้แบบมอง แต่หายทุกวันเลย
ติดแล้วเนี่ยจะบอกว่าไม่ทำแบบนี้ เออมันนี่มันมองยืนตั้งนานแล้วมอง

ของซื้อของขายคนอื่นเขาเดือดร้อน

นั่นน่ะสิเขาซื้อมานะเขาใช้เงินเขาของซื้อมา
ซึ่งนางสุรีก็ทิ้งท้ายเอาไว้นะคะแม่ค้าคนนี้บอกว่า
ใครที่มาซื้อของที่ตลาดต้องระวังเลยนะ
จะได้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
ฝากไปบอกคนที่ขโมยด้วยผู้หญิงเสื้อเทาคนนี้
บอกเลยนะคะว่าอย่ามาขโมยอาหารของชาวบ้านเลย
เขาเดือดร้อนบางคนที่เขามีเงินซื้อของ

เขาอาจจะต้องเจียดเงินแล้วจริงมาซื้อของ
เพื่อเอาไปขายเอาไปต่อยอดเอาไปต่อทุน